ท่านบอกว่าเธอไปแง่ทำไมนั่นน่ะฉันทำตำหนิ
ทรงทำตำหนิเอาไว้ เพื่อที่จะให้แม่เป็นคนที่แบบว่าใกล้ชิดพระองค์ท่าน เปล่า

ใช่แล้วมีอยู่วันหนึ่งก็มีพระ
พระเนี่ยค่ะไปไปรับซื้อมาจากที่อื่น

หลวงพ่อก็มาถามเป็นเป็นหลวงพ่อเป็นพระราชาคณะเลยเจ้าอาวาส
เลยก็ถามคุณแม่สนิทกันเลยก็บอก
ฝากท่านดูหน่อยซิว่าแท้ไม่แท้
ก็ คุณแม่ก็ทำงานตอนกลางคืนเสร็จ
พอสักตีสองตีสามแม่ก็ไปทูลถามท่านบอกว่า

ท่านก็ไม่ได้ท่านไม่ได้ทอดพระเนธเลยนะคะ
ท่านท่านช่างช่างอยู่ในพระหัตถ์เนี่ย

เหรอ
คือท่านกดกับพระหัตถ์ท่านทราบ

พระที่ที่ทรงที่ทรงทำด้วยพระองค์เองเนี่ยนะ ท่าน
ชั่งน้ำหนักนะ อ๋อเหรอฮะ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

ดำเนินชีวิตด้วยของแต่ละท่าน ถูกไหมครับยังไงบ้างครับ
ดรก่อนครับ คือคือเอ่อตั้งแต่ตั้งแต่ได้มาเนี่ย
ขอเล่านิดนึงก็คือว่า ตอนช่วงอายุสิบกว่าขวบเนี่ย
เคยมีเรื่องนิดเรื่องราวนิดหน่อยนะคะ คือโดนจี้โดนอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตอนนั้นไม่ได้ใส่แต่ว่าใส่องค์อื่นนะคะ
แต่ว่าก็รอดมาได้แล้วก็อะไรอย่างเงี้ยทีนี้พอเรียนจบปั๊บเนี่ย
ไปเรียนเมืองนอกเรียนจบปั๊บเนี่ยคุณแม่ก็ให้พระหลวงพ่อจิตรดา
เนี่ยมาสมเด็จจิรดาเนี่ยมาแล้วก็บอกว่าโตแล้วนะ
ดูแลรักษาตัวเองได้แล้วนะก็ให้ใช้
ฉันก็เอามาห้อยเป็นสิบปีเป็นสิบสิบปีเหมือนกัน
ปรากฏว่าช่วงเวลาที่ห้อยอยู่นั้นน่ะก็ได้แคล้วคลาด

หรือว่าจะรถบางไปกับเพื่อนสนิทอย่างนี้ค่ะ

จะเป็นคนแรกที่ไปก็จะเปลี่ยนใจไม่ไป

แล้วก็รถคันนั้นก็มีอุบิเหตุ

คือมันจะมีเรื่องแคล้วคลาด

หรือว่าดิฉันไปอยู่ในช่วงที่มีแผ่นดินไหว

ก็คือคือตั้งแต่ได้มาก็ก็รู้สึกว่าตัวเองแคล้วคลาด

ขึ้นไหมครับ ก็ชีวิตดีดีขึ้นเรื่อยนะคะ

แต่ว่าสิ่งที่ท่านเคยทรงสอนไว้
เพราะว่าความเป็นเด็กก็จะงอแงง้องแง้งอะไรเล็กน้อยอะไรอย่างนี้

ท่านเคยทรงสอนเล็กน้อยนะคะ
บอกว่าเราเนี่ยจะต้องมีความเพียรนะ

แล้วชีวิตก็จะประสบความสำเร็จ

คุณวสิทธิ์ล่ะฮะเห็นบอกเคยรอดตายมาแล้วฮะ

รอดตายสองหนนะเป็นอย่างน้อย
ซึ่งเกิดขึ้นที่จังหวัดสกลนคร

เนี่ยนะ รอดกลับมา
แล้วฝ่ายตรงกันข้ามเขาก็เสียชีวิตไปสองคน
แต่ที่คิดว่าเป็นปฏิหาร
ครับ ก็คือตอนที่เดินทางไปราชการ
ตอนนั้นผมสังกัดอยู่กับกองทัพภาคที่สามส่วนหน้า
ผมเดินทางจาก เชียงใหม่จะไปประชุม ที่ที่ที่เชียงกลาง

ใช้วิธีบินไปเหนือเมฆอะ ครับเราก็ออกเดินทางไปประมาณสักชั่วโมงนึงได้ ฮะ
ก็กะว่าถึงจังหวัดน่านเขาใช้เขาใช้เข็มทิศ
พอถึงจังหวัดน่านเขาก็รู้ว่าถึงจังหวัดน่านแล้ว
เขาก็นำเครื่องบินลงต้องเจาะเมฆลงมา
แต่เพลินเหลือเกิน นักบินที่หนึ่ง

ไปทำหน้าที่อื่นอยู่พักเพิ่งกลับมาบินใหม่
เสร็จแล้วแกก็เผลอไปก็ลืมไป
คือเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์เนี่ยไม่เหมือนเครื่องบินปีกติดนะ ครับ
จะลงเนี่ยจะต้องเพิ่มรอบของเครื่องยนต์
เพื่อให้มันมีกำลังพอที่จะค่อยหย่อนลงมาได้
ไม่ใช่ลงมาทื้อนะที่แกลืมไป
ลืมเพิ่มรอบเครื่องยนต์ ลงมา
ก็ดึงกระดึงเลยดึงเพื่อให้ลงนะ
มันก็เหมือนเหมือนใบไม้ร่วงเลย
ทุกคนรู้ว่า เครื่องกำลังตก
ตอนนั้นทุกคนสวดมนต์กันทั้งทั้งนักบินทั้งช่างเครื่องนะ
ผมเป็นผู้โดยสารคนเดียวผมก็กุมพระองค์เนี้ย
แล้วก็ร้องไม่มีคาถาร้องว่า
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระเจ้าอยู่หัวสมเด็จห้าองค์
ผมนับถือของผมอยู่แค่นั้น สมเด็จคือสมเด็จพระบรมราชินีนาถ
แล้วก็นึกในใจว่า เราจะเลื่อนเลื่อนยศเป็นอะไรวะ
เพราะจะได้เลื่อนยศ ตายเหรอ พอสัก
เหลืออีก สองพัน ฟุตจะถึงพื้น
ก็หลุดลงมาใต้เมฆนักบินพอเห็นพื้นดินเขาแก้แล้ว
เขาก็แก้ได้ใส่รอบเครื่องยนต์เข้าไป
ขณะนั้นถ้ามีภูเขาอยู่แถวนั้นตายแน่
เพราะว่าเครื่องบินมันวิ่งไปข้างหน้าด้วยด้วยความเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบน็อต

ก็เลยลงลงได้ในที่สุด รอด ตายมา โอ้โห แต่ ในมือเนี่ยกำ

แล้วก็เอ่ยมาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระเจ้าอยู่หัว

ความจริงฟังคุณลุงเล่าแล้วนึกนึกได้อีกเรื่องหนึ่งครับ

คือตอนนั้นตามเสด็จ กันนะคะดิฉันเพราะเอิญไปด้วย

ขากลับเนี่ยก็นั่งนั่งเครื่องบินเหมือนเปิดท้อง
ก็บินเป็นแบบแปดกลับมาอย่างนี้
ปรากฏว่าขาลงบนหกล้อไม่กลางค่ะกลางไม่ได้
ก็ไม่รู้ทำไงเขาก็บินวนให้น้ำมันเหลือน้อย

ก็บินวนทิ้งน้ำมันอย่างเงี้ยวนพอพอสักรอบที่สิบเนี่ย
ตอนนั้นดิฉันไม่กลัวตายเพราะดิฉัน ตอนนั้นทราบไหมฮะ

ดิฉันก็เวียนหัวเพราะฉันเมาเครื่อง
ดิฉันตอนนั้นมันความกลัวตายมันหายไปเพราะมันเมาเครื่อง
แล้วคนบนเครื่องทราบไหมครับว่าเนี่ยล้อม
สวดมนต์แบบสวดกันหมด
ดิฉันก็เมาเครื่องดิฉันก็ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรมาก
แต่คุณแม่เนี่ยหยิบพระสมเด็จจิตรดามาสวดมนต์
มากำไว้แล้วสวดมนต์ เนี่ยค่ะ ครับ
แล้วก็บินวนจนน้ำมันจะหมด
เสร็จเขาก็ลงทรายเอาท้องลงอะ
เขาก็ลงตื๊ดแบบมันก็ดังคลืดไป
แล้วก็เอาท้องลงแล้วก็ไปไกลมากอะค่ะ
เสร็จก็เปิดท้องออกมาเนี่ย

รอดมาได้ รอดมา ได้ จากสมเด็จ พระจิตรลดา
คือดิฉันไม่แน่ใจคือแต่คุณแม่เนี่ยหยิบ เพราะว่าใส่ทุกวันใช่ไหมคะ
ก็หยิบหยิบสมเด็จจิรดาเนี่ยขึ้นมาพนมแล้วก็สวดมนต์
ครับผมเอาละครับจริงแล้วนะฮะนอกเหนือจากปฏิหารนะฮะที่หลายคนนะครับ
ที่เป็นเจ้าของสมเด็จจิตรดาแล้วนะครับสิ่งหนึ่งซึ่งทุกๆคนเนี่ยจะพูดเหมือนกันหมดเลยนะครับ
นั่นก็คือนี่คือมงคลชีวิตของพวกเขาจริงนะครับ
เอาละครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆนะครับขอบพระคุณครับ
ช่วงหน้าเรามีผู้รู้อีกท่านหนึ่งครับในวงการพระเครื่องที่เรียกว่าเป็นเซียนพระสมเด็จจิรดาของเมืองไทยเลยฮะ
เขาจะมาเล่ารายละเอียดความวิเศษของพระสมเด็จจิรดาให้เราฟังช่วงหน้ากับมูไนท์ฮะ
นี่เราไม่เคยรู้มาก่อนว่าทุกจังหวัดมีให้กราบไหว้บูชาอยู่แล้ว
มีครับจะมีพระจิรดาทั้งหมดเลยเจ็ดสิบหกองค์
แสดงว่าพระองค์ท่านก็เหมือนกับเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนไทยทั้งประเทศเหมือนกัน

พี่เปี๊ยกเคยมีประสบการณ์นะฮะเกี่ยวกับพุทธคุณขององค์พระสมเด็จจิรดาบ้างไหมครับ
ขับรถยนต์มุ่งหน้าไปซื้อพระจิตรดานี่นะครับ

ลงจากรถมาปุ๊บก็ยกมือกับพระอธิษฐาน ว่า